จากการประชุมนะครับในเรื่องของที่ประชุมผู้นำสุดยอดอาเซียนที่ไทยเป็นเจ้าภาพ
มีวาระหนึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องของกีฬาก็คือการตัดสินใจจะเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกครับ

นายกรัฐมนตรีก็แถลงข่าวผลการประชุมสุดยอด อาเซียนครั้งที่ สามสิบสี่ นะครับ
หนึ่งในประเด็นที่มีการแถลงก็คือผู้นำทั้งสิบชาตินะครับ
สนับสนุนให้อาเซียนร่วมกันเสนอตัวเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันบอลโลกในปี สองพันสามสิบสี่
เพราะว่าอาเซียนนะครับคือมีนโยบายอยู่แล้วว่าเคยจะจัดในปี สองพันยี่สิบหก แต่ว่าก็ล้มโต๊ะไป
แต่ว่าถ้าเกิดจะจัดจริงนะครับ ในย่านอาเซียนเนี่ยอาจต้องเจอคู่แข่งในการเสนอตัวเป็นเจ้าภาพเช่นจีนนะครับ
ซึ่งเป็นชาติมหาอำนาจแห่งเอเชียแล้วจัดกีฬาระดับโลกมามากมายรวมถึงอียิปต์ไนจีเรียแล้วก็ซิมบับเวนะครับที่เสนอตัวเป็นเจ้าภาพร่วมกันสามประเทศแล้วก็มีออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์สองชาตินะครับในโซนโอเชียเนียที่เสนอตัวเป็นเจ้าภาพเหมือนกันครับ
วันนี้ผู้นำทั้งหลาย ได้สนับสนุนให้อาเซียนร่วมมือกัน แล้วก็เสนอตัวเป็นเจ้าภาพจากการแข่งขันฟุตบอลโลก ที่เรียกว่า FIFA World Cup ในปี สองพันสามสิบสี่ ถ้าเป็นไปได้นะครับ
ในโอกาสนี้ขอเชิญชวนให้ประชาชนอาเซียนทุกคนสนับสนุนสมาคมฟุตบอลในแต่ละประเทศสมาชิก เพื่อให้บรรลุไปสู่ความฝันนี้ด้วยกันนะครับ ลุ้นเอานะครับเพราะว่า สองพันยี่สิบหก เนี่ยเรามีการเพิ่มโควต้าในทวีปเอเชียนะครับเดี๋ยวต้องดูว่าเราจะได้ไปบอลโลกก่อนหรือว่าถ้าเกิดว่าเสนอตัวเป็นเจ้าภาพว่าเราเอาชนะได้ในโซนอาเซียนเราอาจจะได้ไปบอลโลกทันทีเหมือนกันนะครับโดยที่ไม่ต้องคัดเลือกกันก็มีความเป็นไป